มันชักจะยังไงยังไงแล้ว
สำหรับหนุ่มนิวทิติภูมิแล้วก็น้องพิมพิมประพาคนสวย
คู่นี้จิ้นกันมากนะ
หลายคนบอกว่าจะข้ามเส้นจิ้นอีกแล้วนะ
คือทั้งคู่เนี่ยเล่นละครเรื่องเดียวกันก็แล้ว
ล่าสุดหนุ่มนิวเนี่ยเขาเพิ่งไปเซอร์ไพรส์สาวพิมในรายการร้องเพลงใช่ไหม
แฟนคลับเนี่ยเชียร์กันสนั่นเลยค่ะเพราะว่าคู่นี้เคมีเขาเข้ากัน
น่ารักดีต่อใจไปหมดเลย
บันเทิงไทยรัฐเราก็ไม่รอช้าคว้านุ่มนิวมาถามหน่อย
เจ้าตัวเปิดเผยว่าเวลาอยู่กองเนี่ยก็ได้พิมนี่แหละที่มาคุยเล่นด้วยกัน
ด้วยความที่ว่าอายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกัน
ประกอบกับว่าพิมเขาเป็นคนขี้แกล้งขี้หยอก
อย่างคอนเสิร์ตกามิกาเซล่าสุดเนี่ยนิวเขาก็ตั้งใจ
ฟังหนุ่มนิวเปิดใจถึงสาวพิมพิมประพาคนสวยคนสนิทกันหน่อยค่ะ
คือเหมือนคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าเหมือนรุ่นเดียวกันด้วยครับ
แล้วก็แบบประสบการณ์ชีวิตก็ใกล้เคียงกัน
พอคุยแล้วโอเคครับน่ารัก

เต้นไง วิดียังเต้นไม่ได้ เออเสียดายไม่ได้ไปคอนเสิร์ตเพื่อนแต่ว่าไม่เป็นไร
ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะข้ามเส้นหรือเปล่า